โควิดสิบเก้ามันกลับมาทำให้เรากังวลอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยแหละต้องดูนะคะ
แล้วก็จะต้องกลับมาเข้มงวดกับตัวเองอีกครั้งในการป้องกันตัวเอง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มหลายพื้นที่เหมือนกันนะ สองกลุ่มใหญ่สองคลัสเตอร์ใหญ่
ทองหล่อทองหล่อมีข่าวว่าเอบุคคลระดับรัฐมนตรีเขาไปอยู่ในนั้นด้วย
แล้วเหมือนกับว่าเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงไปอยู่ห้องเดียวคนติดเชื้อด้วย

เพราะว่าผู้ต้องขังกับผู้คุมเข้าไปร่วมงานที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
เป็นการแสดงผลงานเรื่องของการต่อต้านยาเสพติด
มีคนไปเยอะกระจายเป็นหลายจังหวัด
เรือนจำมีผู้ต้องขังเยอะแยะมากมายเป็นพันคน
เป็นคลัสเตอร์ใหญ่มากตอนนี้ซึ่งกำลังเป็นที่กังวลอยู่ว่าจะกระจายจะแพร่ไปอีกหลายพื้นที่หรือไม่
ไปดูที่นราธิวาสกันก่อนคุณผู้ชมครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่มากครับ
ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และการสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสนะฮะ
ลงนามครับนะด่วนที่สุดเลยครับนะฮะถึงประหลัดกระทรวงมหาดไทยนะฮะ
เมื่อวันที่สามคือเมื่อวานนี้นะครับรับรายงานสถานการณ์ผู้ติดโควิดสิบเก้า
ในเรือนจำกลางจังหวัดนราธิวาสทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองราย
แยกเป็นเจ้าหน้าที่นะฮะยี่สิบสามรายนักโทษชายแปดสิบเจ็ดราย
นักโทษหญิงหนึ่งรายพยาบาลเรือนจำหนึ่งราย
โดยจำนวนผู้ติดเชื้อมาจากการตรวจเชื้อทั้งหมดเลยก็พบ สองร้อยสิบสี่ ราย
เรือนจำที่นี่อย่างที่ผมบอกไปว่ามีผู้ต้องขังอยู่ในนี้เยอะนะฮะ
สองพันสามร้อยสามสิบสี่ รายครับนะฮะเจ้าหน้าที่อีกเก้าสิบเจ็ดรายครับ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด รายด้วยกัน เยอะนะครับ ค่ะ
โดยสาธารณสุขจังหวัดนราธิวาสติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยทุกรายแล้ว
เพื่อไปตรวจคัดกรองนำเข้าสู่กระบวนการตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็มีการเปิดโรงพยาบาลสนามในเรือนจำของจังหวัดนราธิวาสด้วย
เพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อทั้งหมด
ถ้าเกิดว่าอาการหนักอาการรุนแรงต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ต่อไป

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ได้มีการออกหนังสือประกาศเลยว่า
เนื่องจากว่าตอนนี้ก็มีการแพร่เชื้อในโรงพยาบาลแล้วด้วย
เพราะว่ามีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าไปรักษาตัวแน่นอนนะครับเจ้าหน้าที่ที่เขาไม่ทราบ
เขาไม่ทราบเพราะว่าไม่ได้มีการคัดกรองมาก่อน
ก็ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อคนนี้
พร้อมทั้งยังขอความร่วมมือโรงพยาบาลแม่ข่ายต่าง
โรงพยาบาลข้างเคียงต่างช่วยรับผู้ป่วยส่งต่อในแต่ละส่วนด้วยแล้วกัน
เพราะที่นี่รับไม่ได้ลดการติดเชื้อเพิ่มเติม
เพื่อลดการติดเชื้อของผู้ป่วยนอกเขตไม่ให้กระจายออกไปนอกพื้นที่ครับ
และสำหรับการติดเชื้อคลัสเตอร์ใหญ่นะคะในเรือนจำ
อย่างที่ได้เกริ่นกันไปที่จังหวัดนราธิวาส
นำไปสู่ความกังวลนะคะว่าที่นี่จะมีการแพร่ระบาดระลอกใหญ่อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
เนื่องจากว่าพบนะคะว่ามีผู้ต้องขังในเรือนจำนราธิวาสที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยห้าราย ครับ
แล้วก็ผู้คุมหนึ่งรายเดินทางไปร่วมกิจกรรมการต่อต้านยาเสพติดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา
ซึ่งงานนี้ค่ะกิจกรรมนี้ค่ะมีผู้เข้าร่วมงานในหลายๆจังหวัดนับพันคน

ต่างคนต่างกลับไปที่ของตัวเองกันละขณะ
เดียวกันกลุ่มผู้ต้องขังจากจังหวัดนราธิวาส
ก็เข้าพักที่เรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีนะคะ
แต่ว่าล่าสุดผลการตรวจเชื้อผู้ต้องขังในเรือนจำทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย
ผลออกมาตอนนี้คือยังไม่มีผู้ติดเชื้อนะคะที่สุราษฎร์ธานี
ขณะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีการออกประกาศ
ให้ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะสามารถ กิจกรรมประกวดผลงานแล้วก็แสดงนิทรรศการที่โรงแรม
ถ้าใครไปร่วมกิจกรรมในวันที่สองเมษายน เจ็ดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ตอนนี้ประกาศให้แยกตัวก่อนนะคะแล้วไปสังเกตอาการ
จนถึงวันที่สิบหกเมษายน
สงกรานอย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะ กักตัวเองก่อน อยู่บ้านนะ ห้ามไปไหนนะ
จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรส
ให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลทันทีนะคะ
อันนี้น่าเป็นห่วงนะส่วนจังหวัดใกล้เคียงเองอย่างกระบี่เองนะฮะ
สาธารณสุขจังหวัดกระบีก็ตรวจหาเชื้อผู้ที่มีประวัติสัมผัสกลุ่มเสี่ยงสูงอย่างใกล้ชิดนะฮะ
กับผู้ต้องขังจากนราธิวาสแหละนะฮะก็คือกลุ่มผู้ต้องขังเรือนจำกระบี่หกรายครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจรอผลตรวจอยู่ขณะที่ผู้คุมอีกสี่รายก็รอผลล่าสุดไม่ติดเชื้อนะครับ
แต่ว่าให้กลับไปกักตัวที่บ้านก่อนสิบสี่วัน
เหตุการณ์นี้ทำให้นักเรียนบางรายครับต้องเลื่อนการสอบออกไป
จากว่านักเรียนบางคนเองก็ทางโรงเรียนให้ไปเข้าร่วมกิจกรรมเหมือนกัน
เรื่องของผลงานเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดที่โรงแรมที่สุราธานี
น้องก็เลยต้องเลื่อนสอบแล้วก็กักตัวอยู่บ้านแล้วก็ไปตรวจหามโรคครับ
สำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ล่าสุด
วันนี้สวบคอแถลงมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้าสิบหก ราย
เป็นติดเชื้อในประเทศ แปดสิบเจ็ด ราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศเก้ารายและไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม
อีกหนึ่งคลัสเตอร์ที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้คือกลุ่มคลัสเตอร์สถานบันเทิง
ย่านทองหล่อเพราะว่าล่าสุดเนี่ยโอ้โหทั้งวันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มันมีกระแสข่าวสะพัดออกมาจากธรรมเนียบรัฐบาล
บอกว่ามีบุคคลระดับเป็นรัฐมนตรีหนึ่งรายครับเดินทางไปเที่ยวสถานบันเทิง
ย่านทองหล่อในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ซึ่งต่อมาพบว่า ผู้ที่อยู่ใน
แต่ยังไม่ยืนยันแต่รัฐมนตรีท่านนี้มั่นใจว่าตัวเองไม่ติดเชื้อ
ยังเดินทางไปประชุมคอรมอนะฮะสามสิบมีนาคมแล้วสามเมษายนที่ผ่านมา
เมื่อวานยังไปตรวจราชการปกติไม่ได้กักตัวไม่ได้ตรวจหาโรค
แต่อย่างใดอันนี้ยังไม่ยืนยันว่ารัฐมนตรีท่านนี้ท่านติดหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นอาจจะมีกลุ่มเสี่ยงเพิ่มเติมจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงย่านทองหล่อ